คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้ดูเรื่องนี้หน่อยค่ะ
รวมกันเราอยู่แยกคู่เราไม่ได้
เป็นเรื่องราวความน่ารักของคุณยายแตน
กับน้องใหม่ยายแตนเนี่ยถือโทรโขงประชาสัมพันธ์นะ
ไปกับน้องใหม่ด้วยเอาแล้วเดี๋ยวไปดู

ทุกร้านค้าต้องมีเจลประจำร้านทุกร้าน เพื่อจะได้ล้างมือรู้เรื่องไหมเนี่ยเออรู้เรื่องแล้วไว้รู้เรื่องแล้วเรื่องไหมลูกเขาบอกให้มีเจลไว้ล้างมือใส่หน้ากากอนามัยด้วย เออเพื่อป้องกันโควิดรู้

เดี๋ยวเดี๋ยวฟังใครดีล่ะ
ระหว่างฟังคุณยายกับฟังน้องใหม่ คุณฟังใครออก
ฟังคุณยายสิคุณ โอเค
นี่คือคุณยายแตนน้องใหม่เนี่ยคือ
คือน้องหมาตัวนี้แหละค่ะคุณผู้ชม
ได้ยินคุณยายพูดแววบอกล้างมือมันล้างมือ
ใส่หน้ากากอนามัยแต่น้องใหม่เนี่ย
เขาพูดว่าอะไรฟังไม่ออก เออแต่เหมือนกับเขาหอนรับรู้

นี่เป็นภาพอยู่ที่ตลาดสดเทศบาลสองที่อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองค่ะ
คุณยายแตนหรือว่าคุณยายพรพันธ์ม่วงสอน
จริงคุณยายแกอายุเจ็ดสิบสี่แล้วนะแต่ดูยังแข็งแรงอยู่เลย
เป็นแม่ค้าขายส้มโอค่ะคุณยายแตนเนี่ย
แต่ทีนี้ก็ใช้เวลาอยากที่จะช่วยประชาสัมพันธ์ไง
ก็ถือโทรโคงเดินประชาสัมพันธ์บอกให้พ่อค้าแม่ค้าร้านตลาด
รวมถึงคนที่มาจ่ายจับจ่ายซื้อของเนี่ย
ให้ใส่แมสให้เว้นระยะห่างให้ล้างมือบ่อยในช่วงนี้
และที่สำคัญ อย่างที่บอกว่าแยกคู่เราไม่ได้
จะไปแยกยายแตนกับน้องใหม่ออกจากกันไม่ได้เลยนะ
น้องใหม่คือสุนัขสีน้ำตาลเพศผู้อายุสามปี
ก็เดินตามหลังคุณยายแตนฮ้อนไปตลอดทางเลยค่ะคุณผู้ชม
แล้วคนที่มาจับจ่ายซื้อของเนี่ยจริงก็เอ็นดูนะ
เอ็นดูน้องใหม่เดี๋ยวไปฟังคุณยายแตนหน่อยค่ะ
คือเราเดินประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องโควิดไปรอบตลาดไอ้ใหม่ก็จะ
เดินตามตูดแล้วก็หอนตามไปตลอด

แต่มันเป็นสัตว์เดรัจฉานมันพูดไม่ได้

จนกระทั่งเราวนกลับมาที่เดิมมันก็มาที่เดิม
นี่ไงแหมทั้งฉลาดทั้งแสนรู้
เหมือนเป็นผู้ช่วยคุณยายแตนนะคะ
เดินตามหลังหอนสลับกับที่คุณยายพูดตลอดทางเลย
ซึ่ง ก็ถือว่าเป็นสีสันของตลาด
แล้วก็เป็นความน่ารักของเจ้าใหม่

แต่ก็เหมือนเป็นผู้ช่วยยายแตนเลยค่ะ
คือหลายคนก็รอฟังทั้งเสียงคุณยาย
แล้วก็เสียงเจ้าใหม่หอนรับ
ก็ถือว่าเป็นผู้ช่วยชั้นดีเลยนะฮะ